คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาตามความคืบหน้าการหายตัวไปของเสียสุชาตินะครับ
ทีลูกสาวเอาเรื่องออกมาเปิดเผยตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคม

แต่ก่อนที่พ่อจะไปพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะแวะไปทวงเงินจากเพื่อนก่อน
เพื่อนติดเงินอยู่สามแสนเพื่อนคนนั้นชื่อว่าบังฟิศ
หลักฐานทั้งหมดทั้งมวลข้อมูลที่ลูกสาวให้กับตำรวจ
นำมาสู่การแกะรอยหาภาพนี้เป็นภาพวงจรปิดที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ซึ่งเดิมทีเสียสุชาติจะไปเอาเพื่อน
ซึ่งเป็นเจ้าของอู่เนี่ยไปทวงเงินด้วยกันกับทางด้านของบังฟิศ
แต่พอไปถึงแล้วเจ้าของอู่ไม่อยู่สุดท้ายเสียสุชาติก็เลยต้องไปคนเดียว
และภาพนี้คือกล้องวงจรปิดในอู่ก็จะเห็นว่าเขาไปที่นี่จริงคุณผู้ชม
หลักฐานทั้งหมดทั้งมวลจากภาพวงจรปิดเอ่ยแล้วก็ข้อมูลที่ลูกสาวให้ว่า
พ่อเนี่ยต้องไปทวงเงินกับคนที่ชื่อบังฟิศ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบที่บ้านบังฟิศ
คุณผู้ชมนะฮะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
บ้านของบังฟิศอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
มันเป็นลักษณะเป็นสวนนะฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพตำรวจนำกำลังไป
ในพื้นที่บ้านหนองแบกตำบลหนองทะเลก็พบว่า
ตอนแรกหน้าบ้านเนี่ยเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็ข้างในบ้านเป็นลานรับซื้อเศษยางพารา

ทีนี้ตำรวจก็เลยกระจายกำลังหาโดยรอบ
มันมีพื้นที่สวนปามอยู่รอบบ้านของบังฟิศ
ซึ่งสวนปามนั้นเป็นของกำนันชัยวัด
เป็นกำนันตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
ตำรวจก็เลยกระจายกำลังการค้นหาในสวนปาม
ไปเจอร่องรอยพื้นดินที่ลักษณะมันมีการขุดใหม่

มีเศษใบไม้ปกคลุมเอาไว้
ก็เลยเป็นจุดที่เอ๊ะทำไมถึงมีการขุดใหม่
แล้วเอาเศษใบไม้มาปกคลุมไว้ทำไม
ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่กว้างแบบนี้นะ
เพราะถือว่าเป็นจุดที่ต้องสงสัย
ขุดลงไปได้หนึ่งเมตรคุณผู้ชม

รถเก๋งคันนี้มาทราบภายหลังว่าเป็นรถของเสียสุชาตินั่นเองครับ
สุดท้ายขุดขุดลุกลงไปสามเมตรก็ไปเจอรถทั้งคันนะ
ทะเบียนกไก่นหนูหกห้าห้าสองกระบี่
ซึ่งมันตรงกันกับรถของเสียสุชาติที่หายไป

สภาพรถยับเยินแบบนี้แล้วก็มีรอยไฟไหม้ด้วย
แต่ในรถนี้ไม่เจอศพไม่เจอร่างของใคร
ไม่เจอศพของเสียสุชาติ
ตำรวจก็เลยเก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลเอาไว้
หลังจากที่ตำรวจไปเจอรถคันนี้ในสวนแบบนี้เป็นสวนปามนะฮะ
ก็เลยให้ลูกสาวมาดูซิใช่หรือเปล่า
มันใช่รถของพ่อที่หายไปหรือไม่
ทีนี้ลูกสาวเองบอกว่าใช่
นี่แหละรถของพ่อที่หายไปขับไปวันที่ เกิดเหตุ นะ ใช่ ค่ะโหดร้าย มาก
ซึ่งวันนั้นเชื่อว่าพ่อขับรถคันนี้ไปแล้วก็หายตัวไปพร้อมกับรถ
เพราะสภาพรถเองและพฤติกรรมของคนร้ายเอง
เห็นแล้วลูกสาวบอกว่าโอ้โหคนก่อเหตุโหดเยี่ยมเหลือเกิน
จุดไฟเผาแบบนี้แล้วขุดหลุมฝักเผาแล้วก็ฝังทั้งคันแบบนี้
อยากให้ตำรวจหามร่างของพ่อให้เจอ

ยืนยันผมไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะ
เพราะว่าไอ้สวนปามนี้ผมก็เปิดให้ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาตามปกติ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีรถคันนี้มาจอดได้ยังไง
ปามตรงนี้มันเป็นพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ของบังฟิศเขา
ตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่ได้เข้ามาในส่วนนี้เป็นเดือนแล้ว
ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีรถมีคนมาก่อเหตุได้อย่างไร
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำนันพูดนะฮะคุณผู้ชม
และอย่างที่บอกไปว่าแต่ลูกสาวเดินทางมายืนยัน
นี่รถของพ่อหนูที่หายไป
ยืนยันเลยแล้วเชื่อเหลือเกินว่าศพของพ่อน่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้
ไปฟังเสียงของลูกสาวของเสี่ยสุชาติหน่อยฮะ ถ้าดูถ้าดูจากสภาพรถแล้วหน่อยว่าคงแกก็คงจะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ดูสภาพคนร้ายก่อเหตุนี่ ใช่ค่ะโหดร้ายมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเป็นคนที่ว่า ดู
จักกันช่วยเหลือกันมาค่ะ หลังจากตำรวจไปเจอรถในสวนปาล์ม

คนร้ายน่าจะทำการฆาตกรรมเสียสุชาติ
แล้วก็น่าจะเอาศพไปทิ้งไว้อีกที่หนึ่ง

ไปพบจุดต้องสงสัยอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านบังฟิศไปกิโลครึ่ง

ก็เลยเป็นจุดต้องสงสัย ตำรวจก็เลยเอารถแบ็คโฮขุดลงไปขุดลงไป ครับ
สุดท้ายไปเจอศพของเสียสุชาติจริงครับ

ลักษณะถูกห่อด้วยพลาสติกแต่ศพเนี่ยกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่ว
มั่นใจเลยใช่ไหมว่าว่าน่าจะใช่เสียเขาแน่
ใช่แต่ที่สำคัญเนี่ยนะศพเนี่ยถูกทำลายด้วยมีการเอาน้ำกรดเนี่ยลาดเพื่อทำลายศพด้วย
เพราะในจุดเกิดเหตุไปเจอขวดน้ำกรด
จริงน้ำกรดเนี่ยเขาเอาไว้ ฆ่ายางนะคุณผู้ชม
เป็นขนาด๑ลิตรทั้งหมดยี่สิบสี่ขวดด้วยกัน
แต่พอขุดลงไปเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมกลิ่นมันค้าคลุ้ง
ลูกสาวเห็นยืนร้องไห้ตลอดและมั่นใจว่านี่คือเป็นศพของพ่อ
เพราะจำสร้อยคอที่พ่อใส่ได้
แล้วก็สร้อยประคำที่ข้อมือมันอยู่ที่ศพ
นั่นคือชัดเจนว่าเป็นของพ่อ
ก็เลยต้องส่งศพนี้ไปชนสูตรที่แผนกนิติเวชวิทยามโรงพยาบาลสุราธานี
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุยังไปเจอขวดน้ำดื่มถ้วยพลาสติกกระจายเกลื่อนปอกกระสุนปืนอีก
สองปลอกเป็นปืนเก้ามอมอก็เก็บทั้งหมดทั้งมวลไว้

ทีนี้เนี่ยตำรวจก็เลยให้ญาติมายืนยัน
คนที่มายืนยันนี่ก็แน่นอนนะฮะนอกจากลูกสาวแล้วก็มีภรรยาของผู้ตายด้วย
ก็คือนางน้ำค้างสิงพิลาอายุสี่สิบสองปี
ร้องไห้ร้องห่มนี่ฮะซุดลงไปกับพื้น
ก็มั่นใจแหละสร้อยกับสร้อยคอกับสร้อยข้อมือประคำเนี่ย

ก็คือสุดท้ายเขาเสียชีวิตแล้ว
ลงไปแบบนี้ญาติก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแบบนี้

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
ทำไมตำรวจถึงมุ่งตรงไปที่บ้านบังฟิศนะครับ
ตำรวจโดยเฉพาะผู้กำกับสพอ่าวนางเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติท่านให้ข้อมูลบอกว่า

ให้ข้อมูลมาบอกว่าลองไปที่บ้านบังฟิศดูสิ
แล้วไปสังเกตดูนะว่าใบของปาล์มเนี่ยปาล์มน้ำมันเนี่ย
มันมีลักษณะคือเขม่าวควันเขม่าการถูกเผา
ปรากฏว่าไปเจอแล้วก็จริงนะคะ
พอจริงปุ๊บนำไปสู่การเห็นหลุมอย่างที่ก๊อฟเล่าไปนะฮะ
ทีนี้ลูกสาวของคุณสุชาติผู้ตายคุณผู้ชมค่ะ
พอไปเห็นศพนะถึงกับหลั่งน้ำตาเลยค่ะ
แล้วยืนยันเลยนะจำลักษณะโครงหน้า
สัดส่วนพ่อได้แล้วมีเลสข้อมือของพ่อที่พ่อใส่
ลูกประคำต่างยืนยันเลยว่านี่คือศพของพ่อแน่
ส่วนน้ำกรดล่ะน้ำกรดค่ายางที่รัดที่ตัวพ่อ
ลูกสาวบอกว่าคนที่ทำสวนยางพาราจะรู้ดี
ว่าไอ้น้ำกรดเนี่ย มันจะช่วยให้ศพเนี่ยย่อยสลายเร็วขึ้น นะคะ โอ้โห

สีย วันนั้นเรายังเห็นกัน แมบเลย อืม อืม
เรามีอะไรอยากจะบอกกับพ่อ บอกพ่อไม่ต้องห่วงตำรวจเขาจับคนผิดมาลงโทษได้หมดอยู่แล้ว คิดไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

โหดร้ายมากนะคะโหดเยี่ยมมากค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้จากการตรวจสอบของตำรวจ

ที่ชื่อว่าเสือหยบคนลาว
นะคะนี่คุณผู้ชมน่าสนใจมาก

คุณสุชาติเนี่ยขับรถไปหา
บังฟิศที่บ้านเพื่อทวงเงิน

จากนั้นคาดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะมี

แล้วคุณสุชาติเนี่ยสุดท้ายแล้วโดนบังฟิศเนี่ย

แล้วขังไว้ในห้องเป็นเวลาสองวัน

คุมตัวคุณสุชาติขึ้นรถ

ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่

หลุมฝังศพคุณสุชาติ

หลังจากนั้นหลังจากที่ขุดหลุมฝังศพคุณสุชาติแล้ว
ก็ขับรถของคุณสุชาติ
ไปที่ใกล้บ้านของตัวเอง

แล้วตำรวจไปขุดเจอเนี่ยขุดเจอรถ

คาดว่าบังฟิศเนี่ย

ไปขุดหลุมในสวนปามของกำนันชัยวัด

แล้วก็อ้างว่าฝังวัวที่ตาย

แต่ก่อนที่จะขุดหลุมฝังรถ

พอรถเนี่ยโดนเผาไปสักระยะหนึ่งแล้ว

ค่ะหลังจากที่ขุดหลุมเสร็จนะคะ

ที่ตอนที่ตำรวจไปขุดเจอรถ
มีร่องรอยการเผาไหม้ด้วยนะคะ

ผู้ชมด้านหน้าร้านของบังฟิศเนี่ย

ถ้าคุณผู้ชมแงนไปบนฝ้าเพดานเนี่ย
จะเห็นร่องรอยของกล้องวงจรปิด
แต่ปรากฏว่าถูกถอดออกไปแล้วค่ะ

ปิดตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคม

คุณพ่อของบังฟิศค่ะให้ข้อมูลบอกว่า

นายสุชาติก็คือผู้ตายเนี่ยเดินทางไป
เงินที่บ้านของบังฟิศจริง
แต่ขณะนั้นลูกชายไม่อยู่บ้าน

ขณะนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวนพยาน
ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมขอสารอนุมัติ
ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้
ผู้กำกับสพอ่าวนางนะคะ

ท่านบอกว่าท่านเชื่อลึกว่า
คนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย

เรื่องหนี้สินเรื่องของความขัดแย้งทางธุรกิจ
เป็นเหตุจูงใจในการก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับ